มันมีเหตุการณ์ข่าวช่วงนี้มันหนักหน่อยเนอะ
คือมีคนเนี่ยให้เขาอยู่แถวนั้นแหละว่าเป็นคนในหมู่บ้านในพื้นที่เดียวกัน
ไปพบเห็นว่ามีคนตายตายแบบปริศนา
ลักษณะการตายของเขานะคะคุณผู้ชมคะคล้ายกับการนั่งสมาธิเอาไว้
แล้วใกล้ๆก็มีทั้งคราบเลือดมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มคว่ำอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วตายด้วยเพราะสาเหตุ
เกิดจากโรคประจำตัวหรือเป็นการฆาตกรรมกันแน่
ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะเพราะตำรวจสภบ้านนาเนี่ย
แล้วก็ทีมกู้ภัยไปดูที่บ้านหลังนี้ค่ะหลังเกิดเหตุ
เป็นบ้านไม่มีเลขที่นะคะอยู่ที่หมู่หนึ่งนะคะ
ตำบลทองหลางค่ะที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
สภาพศพอยู่แบบตรงนั้นแล้วคุณผู้ชมก็เห็นด้านขวามือเนอะ
เยื้องกันไปมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละค่ะ
ศพที่เจอคนนี้ชื่อว่านายสนองวีระเจริญรุ่งเรืองอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ
เขาเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละสภาพอย่างที่บอกว่า
นอนเสียชีวิตอยู่ในท่านั่งสมาธิแล้วเขาก็คว่ำหน้าด้วย
ไม่ได้ใส่เสื้อแต่ใส่กางเกงขาสั้นสีเขียว
มีบาดแผลตรงบริเวณหน้าผากนะคะมีคราบเลือดเนี่ยเกอะกรังไปแล้ว
ใกล้ๆกันอย่างที่บอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ล้มตะแคงอยู่
คราบเลือดยังมีจุดอื่นๆด้วยกระจายอยู่เต็มพื้นปูนเลยค่ะ
และยังมีเศษเก้าอี้พลาสติกเนี่ยแตกอยู่ด้วยนะคะ
แต่มันไม่ได้มีร่องรอยนะคะของการต่อสู้นะ
ทีนี้ทางด้านของคนที่เจอศพคนแรกค่ะนายวินัยนะคลองมีคุณ
บอกแบบนี้ ตัวคนตายอะมีอาการคล้ายคนสติไม่ดีนะคะ
และจริงเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่จะคอยเอาเงินมาให้คนตายเพราะอะไร
เพราะเขารู้จักกับญาติของคนตาย ทีนี้เช้าวันนี้เขาก็มานี่แหละ
แล้วก็มาเจอว่าตัวนายสนองเนี่ยนั่งคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่แบบนั้น
เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบก็คาดแบบนี้ว่านายสนองเนี่ย
น่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ยังสรุปสาเหตุไม่ได้นะ
ว่าตายเองหรือถูกฆาตกรรมตำรวจบอกเดี๋ยวจะต้องเก็บรวบรวมหลักฐานนะคะ
ส่งศพไปชันสูตรก่อนเพราะต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
คุณไกด์ธนกรทองคำกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุหน่อย ปรากฏว่าตัวบ้านตรงนี้นะคะ มันเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
แล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนเตียงที่เราเห็นตั้งแต่ภาพแรกนะเป็นเตียงชานหน้าบ้านอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตามภาพตอนแรกแล้วเตียงตรงนั้นเห็นไหมคะแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่ด้านนอก
ในบ้านมันมีเศษของเก้าอี้พลาสติกแตกอยู่มีคราบเลือดอยู่บนพื้น
แล้วก็ยังมีขวดเหล้าขาวขวดเบียร์ที่ก็คิดว่าน่าจะเป็นของคนตายเนี่ยนะคะ
ที่ดื่มไว้เป็นจำนวนมาก แล้วยังมีจานข้าวด้วยนะที่คนตายคงเพิ่งจะกินไป
รวมไปถึงไปเห็นว่ามีซองยารักษาอาการป่วยของนายสนองด้วยอยู่จำนวนหนึ่งค่ะ
ทีนี้ช่วงบ่ายนะคะก็เห็นนะคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็บอกว่า
เห็นพี่สาวของนายสนองเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์คันที่เราเห็นตั้งแต่ต้นเนี่ย
คันที่ล้มอยู่หน้าบ้านเนี่ยมาแล้วคือพี่สาวมาทำไมมาเอามอเตอร์ไซค์ไป
แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรปฏิเสธจะให้จะตอบคำถามต่างกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
บอกแต่ว่าไม่ติดใจเรื่องการตายของน้องชายนะ
ทีนี้คุณไก๊ของเราก็เลยลองไปสอบถามพูดคุยกับคนที่เจอศพเป็นคนแรก
ก็คือคุณวินัยนี่แหละค่ะคุณวินัยครองมีคุณเนี่ย
ที่บอกว่าจะเป็นคนเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปให้คนตายทุกๆสิบวัน
เพราะญาติของตัวนายสนองร้องขอว่าให้คุณวินัยช่วยหน่อยได้ไหม
เอาเงินเนี่ยไปให้นายสนองนะก็จะให้มาประมาณครั้งละหนึ่งพันนะคะ
ตัวเขาเขาก็เล่าว่าเช้านี้เขาก็ไปนั่นแหละเหมือนเดิม
แล้วก็ไปเจอเนี่ยนายสนองฟุบอยู่แบบนั้นลำตัวในสีเขียวแล้วนะ
ก็อย่างที่บอกคงจะตายมาสักวันถึงสองวันแล้ว
ตัวคุณวินัยยังให้ข้อมูลแบบนี้ว่าปกติแล้วเนี่ย
นายสนอมมีอาการคล้ายคนป่วยจิตเวชนะคะเพราะอะไร
เพราะเขาเคยมีประวัติการใช้ยาเสพติดมาก่อน
ที่สำคัญยังเคยทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองเนี่ยด้วยนะคะ
ญาติก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้แก้ปัญหา
ให้นายสนองมาอยู่บ้านหลังนี้ก็แล้วกัน
เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยตัวนายสนองไม่เคยมีอาการคลุ้มคลั่ง
หรือว่าไปสร้างศัตรูกับใครที่ไหนค่ะ อยู่ได้สัก
สักสองปีไหมสองสามปีเนอะ สาม สามปีสามสี่ปีเองเขาคือเขาลื้อบ้านจากตรงนู้นไงเขาลื้อบ้านเขาไม่มีที่อยู่ป่าญาติญาติก็เลยให้มาอยู่ที่นี่
เขาก็ดูแลน่ะสิบวันก็จะให้ฝากมาให้ทิ้ง
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะคุณไกด์ของเราก็ไปลองพูดคุย
สอบถามเพื่อนบ้านคนอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกันบ้าง
ก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมแบบนี้นะเนี่ยเพื่อนบ้านแถวนั้นนะ
บอกแบบนี้ว่าตัวนายสนองจริงชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ชอบดื่มอยู่คนเดียวไม่เคยที่จะเห็นว่าเขาไปสูงสิงกับใครนะ
แต่มันมีข้อมูลแบบนี้เพื่อนบ้านรายนี้นะพี่อุ๋ยเขาให้ข้อมูล ครับ
เขาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นมีวัยรุ่นหมู่บ้านนั่นแหละ
บอกว่ามีชายแปลกหน้าเขาบอกแปลกหน้านะไม่เคยเห็น
ดักซุ่มอยู่ตรงบริเวณป่าใกล้ๆกับบ้านของนายสนองคนตาย
แล้วก็มาบอกด้วยว่านายสนองไปข่มขืนผู้หญิงที่อยู่ต่างตำบล
แต่ก็ไม่ได้มีใครยืนยันนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
บอกอีกทีนึง มีผู้ชายมาแต่มันก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เออ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ป้าก็ไม่อยู่ด้วย รถฝังรถไม่ฝัง ไปก่อเหตุอะไรมานะแม่ ข่มขืนเขาเลยเหรอ ก็เห็นมันพูดอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้เรื่องเขาหรอกเพราะว่า เออพูดมาอีกที เด็กมันพูดมาอีกทีนึง แต่ผมมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
อืมนี่ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่เนอะ
บอกว่ายังไงก็ตามมันต้องรอผลชันสูตรแหละ
ขวัญบอกตอนแรกไงว่าอยู่ตรงบริเวณกลางหน้าผากของคนตาย
ซึ่งอันนี้มันต้องไปพิสูจน์ก่อนว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ยังไงก็ต้องดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมาย
แม้พี่สาวของตัวคนตายจะบอกว่าไม่ติดใจหาสาเหตุการตายของน้องชาย
ก็ตามค่ะ อืม